ช่วงนี้แหมไถไปหน้าฟีดเห็นแต่ดารารายงานตัวว่าติดโควิด
ใช่แล้วล่ะค่ะมันกลับมาอีกรอบแล้วนะคะ

ช่วงนี้เดือนเดียวเขาบอกว่าโอ้โหยอดดาราเนี่ยติดพุ่งกันเลยนะ
ประกาศกันมาว่าติดกันไปแล้วเนี่ยสี่สิบคนได้แล้วคุณผู้ชม

ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะพระเอกนางเอกซุปตา
ออกมาแจ้งข่าวว่าตัวเองติดโควิดกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ

พี่หน่อยบุษกรออกมาประกาศว่าตัวเองพบเชื้อ

น้องบูมสุภาพรนางเอกและพิธีกรสาวชื่อดังนะคะ
ส่วนวันอังคารเจมส์จีรายุค่ะ

ตามมาด้วยเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงพี่แอนทองประสมค่ะ
รวมไปถึงสองพระเอกพี่น้องสุดซีนะคะ
เกรทวรินทรและอเล็กธีรเดช

ตอนที่เขาไปทานข้าวกันว่าเขาไล่รายงานตัวกันมาแล้ว
ก็ไล่เรียงกันดูว่าจะมีใครรอดจากกลุ่มนี้หรือเปล่านะ

นัทวราก็ออกมาแจ้งว่าพบเชื้อเหมือนกัน

นางเอกสาวลูกหนึ่งหยาดทิพย์ราชปาน
ก็ออกมาประกาศว่าเธอติดโควิดนะฮะ
นี่เป็นการติดเชื้อครั้งที่สองของเธอแล้วด้วยนั่นเองนะคะ

น้องเปรี้ยวทัศนียาก็ติดโควิด
อันนี้เป็นครั้งที่สองของน้องเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยน้องติดไปแล้วเมื่อปีที่แล้วช่วงเมษายน

หลายคนก็ระมัดระวังกันมากขึ้น
แต่ว่าบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมดาราติดกันเยอะจังช่วงนี้
ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าศิลปินดาราเนี่ยเวลาเขาออกไปถ่ายทำเนี่ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบเห็นดารารายงานตัวว่าติดกันเยอะเนี่ย

ว่าตรวจกันบ่อยตรวจทีก็เจอเยอะ
อย่างที่เชอรี่บอกที่ติดเยอะเพราะว่าเราเนี่ย

มันก็เลยออกมาว่าภาพดาราติดกันเยอะ

ก็คืออู๋สวอปเช้าเย็นเลยค่ะ

พอพูดเรื่องโควิดหลายคนบอกว่าตกใจนะ
ถ้าติดกันมาโอ้โหเป็นดอกเห็ดขนาดนี้

มีคนหนึ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่
ศิลปินดารานะน้องพายุนี่รู้
ตอนนี้พี่หน่อยบุษกรป่วยเป็นโควิด
พี่หน่อยกับพี่เคนเนี่ยบ้านนี้เขาสนิทกันกับน้องพายุนะฮะ
พี่ยุของเราก็ส่งกำลังใจไป

เดี๋ยวไปฟังพี่พายุกันหน่อยค่ะ ป้าหน่อยหายไวๆนะครับอาจเป็นโควิดไวๆนะครับตอนนี้เชื้อโควิดมันมาเยอะเกินไปแล้วนะครับหายไวๆจะได้ไปรีบไปกินเนื้อย่างป้าหน่อยนะครับแล้วที่นั่นมันมีอาหารให้กินไหมครับมีน้ำให้กินไหมครับ เอ็นดู ป้าหน่อยหายไวๆนะครับข้างในมีอาหารให้กินไหมครับมีน้ำให้กินไหมครับ
ดิฉันว่าอย่างหนึ่งที่พายุเป็นห่วงคือจะได้ไปกินเนื้อย่าง